เราจึงมีความอินกับกองหน้ายุค
เป็นพิเศษแต่ด้วยปัจจุบันเนี่ยมันก็มีกองหน้าที่เก่งมากคนหนึ่ง
แล้วมันก็มีกองหน้าในอนาคตที่เป็นนักเตะที่จะเป็นนักเตะชื่อดังนะ
คตก็เลยสุดท้ายก็เลยสรุปรวบยอดก็คือเอากองหน้าจากยุคเก่าที่เราเติบโตมากับยุคปัจจุบันแล้วก็ยุคอนาคตมาเล่ากันใน อี พี เดียวเลย
ก็กลายเป็น รวม รวมกองหน้ากันไปเลยทีเดียว อ่า
ใช่พูดง่ายคือเรา จะคุยเรื่องของกองหน้าสามคนด้วยกัน อ่ารวม
ทำให้เรื่องที่เราจะเล่าวันนี้อาจจะคอมแพคนิดนึงเพราะว่าเราต้องพูดถึงสามคน แต่กระชับนิด อ่า
อาจจะตัดทอน เนื้อหาบางอย่างที่สำคัญสำคัญ อ่า
ไป บ้างนะฮะเพราะเราต้องคุยเยอะ
เรามาเริ่มกันที่อดีตก่อนไหมง่าย
ใช่ครับเริ่มจากที่อดีตก่อนก็ได้ครับ
กองหน้า อ่า โอเคแน่นอนแหละ ต้องพูดถึงเบอร์เก้า
เบอร์เก้าในอดีต ผมว่าถ้าคนยุคเดียวกับเราก็เดาไม่ยาก
อดีตในยุค เก้าสิบ เนาะบางคนอาจจะคิดไปถึงเปลงเปเล่
อันนั้นเขาใส่เบอร์สิบป่ะวะ อันนั้นไกลไป ไม่ใช่มาราโดน่าไม่ใช่เปเล่อะไรขนาด อืม
เราเริ่มดูบอลแล้วกันที่ ดัง นะ เดาไม่ยากคงไม่ไม่ใช่เอ็นรัฐด้วย
ไม่น่าจะไม่ดังพอเราจะ pick up มา
แต่ก็เก่งนะแต่ว่า ยัง เก่ง

ทุกคนน่าจะรู้จักดี ถ้า ถ้าเด็ก อ่า ไม่ใช่ถ้าเด็ก ถ้าเราจะบอกว่าเราเด็กยุค เก้าสิบ ก็มันคงไม่เด็กแล้ว
ถ้าคนที่ดูบอลตั้งแต่ยุค แปดศูนย์ เก้าศูนย์ นะยุค ยุคเราเนี่ยก็น่าจะ น่าจะรู้จักเขาเป็นอย่างดีใช่

อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม ใช่ เพราะว่า ใช่คือจริงๆเชียร์เลอร์เป็นกองหน้า โคตรคลาสสิก เฮ้ยแต่ มันคลาสคลาสคลาสสิกมาก
ที่แบบ บู๊ลุยอะไรอย่างเงี้ยคือ เวลาจะชนกองหลังถ้าแบบ จะมีมวยก็คือพร้อมมีมวยได้เสมออะไรอย่างเงี้ยครับแบบ ขาลุย คนหนึ่งเหมือนกันอา อาเอางี้พี่ใช้คำ
พี่ใช้คำนี้เป็นกอง หน้าที่กองหลังกลัวอืม
มันคือการเขาเขาพร้อมทำฟาวกองหลังอะนึกออกไหม
ถึงขั้นเล่นเป็น playmaker ได้ด้วยซ้ำไป

แต่เอานี้ถ้าเกิดถ้าเกิดน้องๆที่ยังไม่ไม่อาจจะไม่ได้ทันเนาะ
เชียเลอร์เนี่ยพี่รู้สึกว่าเขาเล่นตำแหน่งอื่นไม่ได้เลยนะ
เขาเป็น กองหน้า อาชีพแล้วก็ ไม่ต้องไม่ต้องลีลาไม่ต้องท่าทางเยอะกองหน้า แท้ๆเลยครับ
ยิง จับ มีหน้าที่ใช่คือกองถ้าถ้า ถูกต้อง มีหน้าที่ยิงอย่างเดียวครับ
คือกองหน้ามึงมีหน้าที่ยิงอย่างเดียวล้วนๆไม่ต้องทำอย่างอื่นเลย
มีหน้าที่จับบอล ให้ดีเลี้ยงบอลให้ดีหน่อย ใช่ใช่
แล้วก็เบียดให้ได้ โมงให้ได้ ยิงให้ได้จบแล้ว

มันไม่เหมือนสมัยนี้ที่แบบกองหน้าทำต้องทำหลายอย่างกว่านั้นเหมือนกัน
เพราะจริง อย่างเชียเลอร์ก็เป็น นักเตะยุคปลายแปดศูนย์นะครับ

ครับอืมครับก็เอ่อเชียร์เลอร์ก็ถูกส่งลงสนามครับ
ตั้งแต่เกมแรกเลย
ก่อนที่ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองครับ
ค่อยซื้อหุ้นทีมจนจนกลายเป็นเจ้าของในที่สุด

ซึ่งในเวลานั้นเป็นสถิติสูงสุดของอังกฤษ

ตอนนั้นตอนนั้นเก้าสองก็ สามจุดหกล้านนะครับ
เงินมันเฟ้อขนาดนั้นเลยเหรอวะ ใช่ใช่
ใช่มันค่อยมันค่อยสูงขึ้นมาเรื่อย
ในช่วงที่เขาก็ผนึกกำลังกับนักเตะหลายคนครับ

คู่นี้ยุค เรานี้โด่งดัง ใช่

ชุดนี้ก็เป็นชุดชุดที่ดีที่สุด

นักเตะในเนียมตอนนั้นเลย

ก็เป็นชุดประวัติศาสตร์เนอ

เขามีสถิติที่น่าสนใจเยอะมาก
ประมาณสามฤดูการติดกันก็คือ

แล้วก็ยิงเกินสามสิบประตู

แล้วก็พี่ว่าลูกบอลมีบ้าน

เก้าสี่ เนี่ยยิงไป สามสิบเอ็ด ลูก
แล้วก็เก้าห้าเก้าหกยิงไปสามสิบเอ็ดลูก
ก็ ยิงเยอะขนาดนี้ครับแน่นอนว่า
เป็นที่สนใจของทั่วทั้งยุโรปครับ
ก็มีการฉุดกระชากลากถู

กำลังมา แรงเพราะว่า ด้วยด้วยความที่เขาเป็นเป็นทีมฟุตบอลในเมืองใหญ่ อ่า
แล้วก็มีทีมฟุตบอลทีมเดียวในเมือง
ทำให้แฟนบอลจะรักทีมนี้มากที่สุด
มีความพยายามจะล้างตัวให้ได้ครับ
เพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของทีมอย่างนี้
อยากจะอุทานหยาบๆสักหนึ่งคำ

โหดจัด ยี่สิบห้า ปีได้เป็นผู้ จัดการทีมจะบ้าเหรอ ใช่ใช่ ใช่
ก็เขาก็ปฏิเสธไปครับก็

ในปีเก้าหกเนี่ยผมมีเรื่องที่จำได้จนถึงปัจจุบันเลย

เล่มเนี่ยผมก็เคยซื้อด้วย
ตอนนั้นย้ายมาด้วยค่าตัวสถิติโลกสิบห้าล้านปอนด
นั่นคือสถิติโลกของยุคนั้นนะจ๊

เป็นสถิติของอังกฤษด้วยของโลกด้วย

เพราะว่ามีการคุยเรื่องของสัญญามีการคุยเรื่องค่าเหนื่อย

ช่วงที่เราหยุดล็อกดาวน์กลับบ้านมาประมาณปี สองพันยี่สิบ

เออใครจะได้เป็นคนยิงลูกโทษ
อะไรอย่างเงี้ยคือคือคุยลงอิงดีเทลหมดแล้วพี่
ก็พลาดไปครับ

จิตวิทยาขั้นสูงของเซอร์เล็กฟูซันทำให้
เควินคีแกนสติแตกด่าเซอร์อเล็กซ์กลางรายการเลยเนี่ยคือแบบ
เป็นอะไรที่แบบถูกพูดถึงมากในเวลานั้นเนาะ อืม นั่นแหละครับ อืม อืม
การเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดการ สองร้อยหก ประตู
ซึ่งในอีกสิบปีนี้คงไม่เห็นว่าใครจะทำลายได้แน่นอน

อาจจะเห็นเขาผ่านหน้าจอทีวีบ้าง

ยังอยู่ ใช่ใช่

อดีตกองหน้าหมายเลขเก้าที่เราเลือกมา

เป็นกองหน้าที่ เก่งอะเก่งโคตรเลยอะเออคือ
คือดูแต่ละครั้งแบบโห เฮ้ยมันมันจะมีนักเตะที่เก่งขนาดนี้บนโลก อีกแล้วเหรอวะ เออ อืม
คือในวัยเด็กครับเลวานดอฟสกี้เนี่ยเป็นคนที่เล่นกีฬาเยอะมาก ทั้งยูโดวอลเลย์บอล แฮนด์บอลยิมนาสติก อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาเล่าว่าเขาเล่าว่ากันประมาณนี้
ตอนที่จะทำประตูอย่างนี้เขาก็เลยจะมีภาพบางอย่างเห็นก่อนหรือเห็นมากกว่านักเตะคนอื่น

อันนี้พี่รู้สึกเองไม่รู้คนอื่นรู้สึกเหมือนพี่ไหม
เหมือนกับมันจะเกือบเกือบทันทันกันด้วยซ้ำอะ อ่า

ดูไม่น่าเอาเอาง่ายดูไม่น่าเป็นขวัญใจกันได้
การที่เป็นขวัญใจเนี่ยอาจจะมองว่า

จอทีวีที่ได้ดูมากกว่าอะไรอย่างนี้
แต่ก็มีเรื่องน่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือว่า
เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดในสมองก่อน
ก่อนที่เอ่อเลวานจะได้เป็น
นักเตะอาชีพจริง ไม่ทันได้เห็น
ก็ประมาณยุค สองพันเก้า โดยประมาณเนาะ
แล้วก็เล่นลูก กลางอากาศลูกโหม่งได้ดีอยากได้แค่ นี้ไม่มีอะไรมาก อืมอ่า
ซึ่งจะแซวว่า อ่า ราคา ราคาสูงกว่าเชียเรอร์ของวันนั้นไม่เท่าไหร่เองนะ
มูลค่าต่างกันเยอะแต่ว่าตัวเลขเนี่ยสูงกว่านิดเดียว
มันถือว่าเป็นกำแพงที่สูงมากมากอืมใช่ใช่คือจากลีกที่แบบเป็นลีกที่ลองมากมากอะมาเล่นกับลีกหนึ่งในสามของยุโรปอะมัน
คือคือรู้แค่คำศัพท์แบบ คำพื้นฐานนะครับ

ใช่ใช่แต่ว่าภาษามันคนละภาษาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือรูปแบบการเล่นต่างเลย
ไม่ได้เล่นเบอร์เก้าไปเล่นเบอร์สิบแทน
เบอร์สิบเพื่อเพื่อให้ดู
คุ้นต่างกับเชฟการเล่น
ก็คือบอกว่าตัวเขาเนี่ยโคตรโมโหเลย
อยู่ก็คือแบบเฮ้ยกูเล่นกองหน้าเว้ย
มาจับกูเล่นกองกลางตัวลุกได้ยังไงวะ

การดูจังหวะของเพื่อนร่วมทีมแต่ละคน

เขาเป็นคนแรกและอาจจะเป็นคนเดียวในอีกสิบปีหลังจากนี้ก็อาจจะไม่ได้เห็น
ก็คือเป็นนักเตะที่ทำลายสถิติที่ไม่มีไม่มีใคร
ไม่มีแฟนบอลบูเดฟติก้าคนไหนเชื่อว่าจะถูกทำลายก็คือ
คือต้องเล่าอย่างนี้ครับ
บูนเดฟซิก้าเนี่ยก่อตั้งในรูปแบบของลีกในปีหนึ่งเก้าหก

แล้วบูเดฟติก้าเนี่ย มันมีแค่สิบแปดทีม

เพราะฉะนั้นแล้ว ในฤดูการหนึ่งเนี่ย
นักเตะระดับกองหน้าที่เล่นในบูเดฟริก้าจะได้ลงสนามมากที่สุด คือ สามสิบสี่ อ่า สามสิบสี่ เกม
การที่คุณจะยิงให้เกินสี่สิบให้ถึงสี่สิบประตูได้
คุณจะต้องยิงประตู

และที่สำคัญถ้าเป็นไปได้คุณห้ามเจ็บด้วย

ลงครบไม่พอคุณต้องยิงให้ได้มากกว่าหนึ่งลูกด้วยนะ

อย่างอะขั้นแรกคือลงครบทุกนัด

ขั้นต่อไปคือบางนัดต้องยิงมากกว่าหนึ่ง ใช่ ถ้า
ยิงไม่ได้บางเกมจะต้องยิงชดเชยให้ได้ให้เกิน

แล้วถ้าเจ็บก็ต้องไปยิงชดเชยอีกอะไรอย่างนี้

เป็นระบบระเบียบไม่ได้ไม่ได้แบบห่างชั้นกันอะไรกันขนาดนั้นอะ อ่าบอลเก่าบอลเชิงอะบอลเยอรมันอะ อืม
ใช่ก็แต่เลวานทำได้ครับ สุดท้ายคือเลวานทำได้ครับ
คือฤดูกาลที่แล้วคือยิงยิงไปสี่สิบเอ็ด เออ ใจคอพ่อเอ้ย
ใช่ก็แบบเฮ้ยมันมันไม่ธรรมดานะ มันไม่ธรรมดานะมันมันมันก็สุดยอดอะ อ่าอ่าอ่า
แต่ จากเท่าที่บอยพูดมาสถิติเนี่ยมันวัดได้ชัดเลยนะว่าเขาไม่ธรรมดา

เรามองเห็นว่าเป็นกองหน้าที่เก่ง แต่ว่าเรายกมาเลวานดอฟสกี้มาไม่ใช่แค่สิ่งที่ตาเห็นเท่านั้น

นั่นแหละมันมีมันมีหลักฐานบอกอย่างนั้นอยู่
อืมแล้วก็ผมก็ไปเจอบทสัมภาษณ์อันหนึ่งมา
คือมันก็มีคนถามประมาณว่า

เขาบอกว่าการเป็นกองหน้าที่ดีเนี่ย
จะต้องไม่ต้องจะเรียกว่าไงดีไม่ต้องกลัวว่าใครจะหาว่าเห็นแก่ตัว
เพราะว่าอาชีพกองหน้ามันคืออาชีพการทำประตู

อย่าไปกังวลว่าใครจะหาว่าคุณเห็นแก่ตัว
เพราะว่าการเห็นแก่ตัวจะช่วยให้การเป็นกองหน้าง่ายขึ้น
เขาบอกว่าอย่างต่อมาเรื่องของการควบคุมบอล
เพราะว่าถ้าหากคุณควบคุมบอลได้ดี
คุณก็จะมีโอกาสในการทำประตู
การสัมผัสบอลด้วยจังหวะแรกอย่างเงี้ย
วันให้ตัวเลขเปอร์เซ็นต์บอกว่า
คุณจะมีโอกาส หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการทำประตู
จากนั้นตาคุณต้องไว

ผู้สาประตูคู่ตรงข้ามอยู่ตรงจุดไหน

กองหน้าเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องเผชิญหน้ากับกองหลังแน่นอน
เขาบอกว่าการเผชิญกับกองหลังอะ

เพราะว่าถ้าหากในบางครั้งเนี่ย

กองหลังเก่งเขาจะรู้แล้วเขาจะอ่านอ่านถัง

บางทีคุณไม่ต้องรีบที่จะไปเอาบอลก็ได้
สโลตัวเองนิดนึงเพื่อดูจังหวะ
จังหวะก่อน หลังจากนั้นค่อยเป็นทีของคุณที่ค่อยไปรับบอล
เพราะว่าบางทีคือการที่กองหลังมันอ่านเกมก่อนหน้าเราเนี่ย

ใช่ก็คือคุณจะต้อง
คุณต้องจินตนาการก่อนว่า
ถ้าคุณรีบไปเอาบอลน่ะ
คุณจะชนะกองหลังคนนั้นไหม
ว่าบางจังหวะเนี่ยเราช้าลงนิดนึง

สุดท้ายแล้วมันก็คือเรื่องของการ

คราวนี้ผมก็เลยก็เลยลองลองเอาไปเทียบกับเกม Football Manager สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
เออแล้วพบว่าเฮ้ยแม่งเป็นจริงว่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจอะครับ
ส่วนการจบสกอร์แน่นอน สิบแปด เต็ม ยี่สิบ เหมือนกัน

เป๊ะมากก็เลยแบบโอ้เออว่ะ

ใช่เพราะว่ามันไม่ใช่แบบใครจะแต่งตัวเลขมาก็ได้มันไม่มีครับ

แต่นี่คือค่าค่ามาตรฐาน

แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของร่างกายครับ

เขาค่อนข้างที่จะดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ
ก็คือเนื้อหมูกับเนื้อวัวค่อนข้างน้อย

ความเชื่อทางด้านโภชนาการเขาบอกว่า

การฟื้นฟูร่างกายไม่เต็มประสิทธิภาพ

เขาเลยจะไปกินพวกสัตว์เนื้อขาว
เช่นไก่ ปลาอะไรอย่างนี้ครับ อ่า

นะ แล้วก็ ผมไปแกะ เออไม่ต้องเถียงอะไรทั้งสิ้น
ไปแกะสถิติมานิดนึงก็คือว่า
ที่ที่เขาลงเล่นในบูเดฟริก้าเนี่ย
มีแค่รูปการเดียวที่ระวางลงสนามน้อยกว่า

นะฮะก็

ผมก็เลยยกให้เขาเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดของโลก

ก็ความคิดเห็นของเราเนาะ
ใครใครรู้สึก มีคนอื่นก็ไม่ผิด

มองมุมมองของผมกับพี่ตาที่แบบเรามองกันว่าแบบ มัน

กว่าจะกว่าจะเลือกสามคนที่เราเลือกมาพูดวันนี้

ค่ากลางแล้วกันเนอะที่แบบรู้สึกว่าน่าจะเป็น เออ ครับ

น่าจะพูดว่าเขา เขาดีที่สุดใน ในมุมมองเราแล้วกัน
แน่นอนแหละอย่างที่บอกมันอาจจะมีคนอื่นที่ ที่ที่เป็นกองหน้าที่คุณคิดว่าเก่งเบอร์เก้าเนี่ยใช่
แต่มันก็ก็จะมีมีมีคนเหล่านี้อยู่ด้วยแน่นอนเราว่ามันไม่ได้ไม่ได้ผิดแปลกอะไรนักก็แล้วแต่มุมมองนะ
ใช่แล้วก็อีกอย่าง คือข้อมูลของเรวานที่เขาพูดขึ้นมาเนี่ยแต่ละอันมันก็น่าสนใจ อ่า

ตอรี่เขาค่อนข้างมีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยน่าสนใจ
เขาก็เป็นหนึ่งในเบอร์เก้าจริงอีกคน

เริ่ม เริ่มมีแบบเหลื่อมๆมาปัจจุบันบ้างแล้ว แต่

ยี่สิบเอ็ดเองเหรอ อายุน้อยมากครับ

กับกองกลางตัวรับผมคุ้นเขาเล่นได้สองตำแหน่งนะผมคุ้นว่าเป็น
คุ้นว่าอย่างนั้น หนึ่งในฮาร์ดแมนอะ
ก็โหดครับ ก็เอา เรื่องอยู่เหมือนกันคนนี้ อ่า

เป็นพ่อของ เออร์ลิง ฮาแลนด์ ก็
เออร์ลิ่งฮาแลนด์ก็เป็นกองหน้าอายุน้อยครับ

ก็ เขามีสถิติที่ น่าสนใจเยอะ
จริงต้องเล่าให้คุณผู้ฟังฟังนิดนึง
คือว่าจริงเราคิดกันอยู่เหมือนกันว่า
จริงกองหน้าอนาคตอีกคนนึงมันก็คือเอ็มบาเป้เนาะ

แต่ว่า มันเอ็มบาเป้มันก็แบบ
มันก็ดูเหมือนเล่นด้านข้างมากกว่า

เรารู้สึกว่าเอ็มบัปเป้วันนั้นที่คุยกับบอยก็คือมันไม่ก้าวแท้
อะ เออ
ซึ่งเอาจริงกองหน้ายุคใหม่หาก้าวแท้ๆยากเหมือนกันนะ

เช่นเช่น เกม ล่าสุดก็คือบิ๊กแมตช์ระหว่าง แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลครับ ใช่ ใช่

แล้วแบบไม่สองทีมไม่มีหน้าเป้าอะแล้ว
แล้วสองทีมไม่มีหน้าเป้าไม่ใช่ในสนามนะ

ใช่ ของทั้งสองทีมมี มีแค่คนเดียว
พี่รู้สึกอย่างนั้นว่าที่เป็นที่ใกล้เคียงกับคำว่าหน้าเป้า
แต่ว่า ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวโอเคถ้าเมื่อก่อนยังมีกุลอยู่เงี้ยมันนับได้ไง อืม
ใช่ ลิเวอร์พูลหันมามองไม่มีเลยครับ ไม่มี ไม่มีหน้าเป้าใกล้เคียงสุดก็จะเป็นโชต้าซึ่งก็ไม่ใช่
นั่นก็ไม่ใช่ครับ ใช่ มีโชต้ากับโอลิกี้ที่รู้สึกว่าใกล้เคียงหน้าเป้าแต่ก็ไม่ไม่ได้นับอะ
ก็เล่นใน หลายรูปแบบ ใช่ใช่ ก็โอลิกี้อาจจะใกล้เคียงสุดๆแล้วแต่ว่า เขาก็คือถ้าถ้าจะเล่าเรื่องโอลิกี้ในนี้มันก็คงยังไม่ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่ายังไม่ใช่ ไม่รู้จะเล่าอะไรด้วยถ้าโอริกี้เราต้อง ทำไอ้นี่บ่อยๆเราต้องทำตำนาน อ่า เออใช่ใช่
เขาเรียกอะไรนะ มหาเทพ ใช่ใช่เราต้องทำเรื่องมหาเทพ ของแต่ละทีมนี่เหรอ
จริงเล่าได้นะ เออน่าสนุกนะ
นะ เออ เดี๋ยวค่อยค่อย ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวทำดีกว่า น่าตลกอืม แต่ถ้า แต่
ถ้าเกิดพวกนี้มันได้โอกาสยิงแล้วมันยิงไม่เข้ามันก็ไม่ค่อยน่ารักแล้วนะพี่
ใช่ใช่ใช่ เหมือนจะโดนด่าเยอะกว่าโดนชม
กลับมาที่ฮาแลนด์ต่อคือว่าใน ฤดูกาลแรกของฮาแลนด์ก็คือสองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบเขา อ่า
ก็มากลางรูปการณ์เนอะที่ตอนนั้นแย่งกันหลายทีมเลย
แค่ครึ่งฤดูกาลครับสิบห้าเกม

ก็เกือบเฉลี่ยนัดละลูกอะ

เผลอเนี่ยอาจจะมีคนทำลายสถิติเลวานถ้าเขาอาจจะอยู่ไม่นาน
อ่า เออ
แล้วก็รุ่นการที่แล้วครับที่เพิ่งจบไปก็คือ
ลงสนามไป ยี่สิบแปด เกมครับยิงไป ยี่สิบเจ็ด ลูก

จะหนึ่งลูกแล้ว เกือบจะหนึ่งลูกแล้ว
แต่ฤดูการเนี่ยครับในระหว่างที่เราอัดอยู่เนี่ย

ตอนนี้แม่งแค่อายุยี่สิบเอ็ดเองอะ
แล้วอีกห้าปีข้างหน้าพออายุยี่สิบหกอะ

ถ้าบรรยัตยางนี้นะบรรยัตยางประมาณ
ถ้าบรรยัติตามนี้ โคตรเก่งเลยนะ อ่า
ใช่มันจะพีคขนาดไหน
อืม โห

ถึงขั้น ที่จะทำลายสถิติของเลวันดอฟสกี้ พี่ก็ เชื่ออย่างนั้นใช่ใช่

บายันจะใช้เงิน ทุ่มซื้อไปอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย

แต่มันก็เกิดขึ้นจากมันเกิดขึ้นได้ครับ
อ่า แล้วตอนนี้ไปบาเยิร์นก็ไม่ได้

คือเลวานดอฟส กี้นี่แหละ คนเมื่อกี้อยู่ต้องรอคนเมื่อกี้

ชื่อว่าทอม โววิลครับ
เขาเป็นนักวิเคราะห์ด้านสถิติ
อ่า เขาให้มุมมองว่า

ก็คือพูดง่ายครับเขาอธิบายว่า

เป็นนักเตะที่สามารถเล่นลูกกาอากาศได้เพราะตัวใหญ่
ใช่ไหมทำประตูได้จากลูกคอร์ส

ก็ทำให้ฮาแลนด์ก็ฉกฉวยเอาประโยชน์มายิงประตูได้อะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็ขณะเดียวกันก็ฮาแลนด์เป็นนักเตะที่สามารถลิงก์กับผู้เล่นได้ดี

การหาพื้นที่ของไม่ใช่เลวัน
คาแลนด์ก็ทำได้ดี เขาเป็นนักเตะที่ชอบที่จะ ผมอันนี้ผมสังเกตเองนะ อืม
เวลาที่คู่แข่งเขาเล่นกองหลังแบบสี่สี่สองอะไรอย่างเงี้ยหรือเซ็นเตอร์สองคนอย่างเงี้ย ฮาแลนด์จะชอบเข้าไปแทรกพื้นที่ตรงกลางของคู่เซนเตอร์
แล้วทำประตู บ่อยมาก อืมอันนี้อันนี้ที่ผมเห็นเองนะ
แต่ว่ามันก็มีเรื่องตลกครับคือฮาแลนด์เก่งทุกอย่างเลยแต่เขาก็ มีจุดด้อยพี่อืม
คือฮาแลนด์เนี่ยข้อเสียของเขาเวลาที่เขาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวอะไรอย่างเงี้ยน่าเบื่อ
มันต่อยาก เออจะคุยต่อ ยาก อืม เราจะลำบาก เออ เราจะลำบากนะ แล้ว เอ้ยแล้วแบบเราจะตอบประเด็นยังไงต่อวะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าผมก็ไปดูก่อนที่ก่อนที่จะมาอ่านรายการเนี่ยผมกลับไปดูย้อนหลังในการให้สัมภาษณ์ของฮาแลนด์
จนกระทั่งไปรู้ประเด็นมาว่าจริงแล้วเนี่ย
คือคุณต้องแบบคำถามปลายเปิดเลยเพื่อที่จะให้นักเตะมันตอบ

ถ้าคุณคุณไปถามเขา ว่าแบบ วันนี้คุณเล่นดี คุณรู้สึกเป็นยังไงบ้าง อ่า
คุณจะต้องแบบล่อลวงด้วยคำถามมากกว่านี้อะไรอย่างนี้ครับ
เนี่ยที่มาของคำว่าพูดน้อยต่อยหนัก

ก็เรื่องราวของฮาแลนด์ก็ประมาณนี้
รวบหน่อยใช่ครับ
ก็ถ้าจะให้สรุปเกี่ยวกับฮาแลนด์ครับก็คือ
การมาของฮาแลนด์ในในอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างเงี้ยก็คือเป็นคลื่นครับ
ก็คือเหมือนเป็นคลื่นลูกหลังที่กำลังจะแซงคลื่นลูกเก่า
มันคือสัจธรรมเนอะเกิดขึ้นได้ในทุกวงการ
ก็คงไม่มีใครฝืนได้ครับสิ่งที่เรา
ในฐานะที่เป็นคนที่ชอบดูฟุตบอลก็คือ
ต้อนรับแล้วก็เฝ้าสังเกตว่า
พัฒนาการของบราวเออร์ลิงฮาแลนด์จะเป็นยังไง จะทำได้ดี กว่าเชียเลอร์ที่เราเคยพูดในอดีตใน part อดีตกับปัจจุบันอย่าง เอ่อเลวันดอฟสกี้หรือเปล่า ประมาณ นี้ อืม อ่าอืม
ก็ต้องมาลุ้นกันแหละจริงมันก็ ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนเนาะคือมันมัน เอาจริงถ้าเกิดเรามาพูดเทียบกันคงไม่ได้ อ๋อ
เรื่องเทคโนโลยีต่างๆเรื่อง เขาเรียกอะไรอะ โภชนาการต่างๆมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะ มันมันคงมันคงไปเทียบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดไม่ ไม่มีการผิดพลาด

ยุคต่อไปอะ คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน

โอ้ อี พี นี้กดไปสาม
กดไปสามคนแบบเร่งสปีดนิดนึง
นี่จะบอกว่านี่ขนาดเราพูดแบบว่าไม่ออกนอกเรื่องเยอะแล้วนะ
นี่ข้อมูลเน้นเนี่ยก็กดไปสี่สิบกว่านาทีนะตอนอัดเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้น้อยนะ สิบห้านาทีอะ อ่า ก็ก็ถือว่า ก็เอาเป็นสปีดที่ดี ใช่ครับก็ คนนึง สิบกว่านาทีเนาะ
แต่ว่า อ่า เป็นสปีดที่ดีแต่ว่าพอรวมสามก็ยังยาวอยู่ดี
ยังยาวอยู่ดี ทำเวลาเขา รีบทำเวลาครับดึกแล้วครับตอนนี้ นั่น แหละครับเอ่อวันนี้
พอดีวันนี้อัดกันดึกนิดนึง นะ เสียงก็จะมี อาจจะมีได้ยินเสียงผมหาวบ้าง แอบหาวบ้างในบางครั้ง
ผมก็แอบโง่เหมือนกัน อ่า นะครับก็
เป็นสปอยสักนิดนึง
นี่ทำสคริปต์เสร็จแล้วด้วยนะเนี่ยผม spoil หลังบ้านให้ฟังเลยว่าพี่บอยทำสคริปต์เสร็จแล้วใช่
ใช่ครับเหนื่อยมากด้วยครับ
เป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องอะไรไหนใบ้สักหน่อยนึง

ใบ้ดีกว่า นิดนึง

เหมือนจะง่ายแต่ว่าพี่ว่ายากถ้าให้พี่เดาโดยไม่รู้เนี่ย อ๋อเฮ้ยจ
จริงผมอยากจะบอกว่าเพื่อนผมที่ฟังรายการเนี่ยครับ
เขาเดาถูกว่า อี พี เก้าจะเล่าเรื่องอะไรด้วยนะ
จริงเหรอ เออเขามาเขามาพูดหลังคือหลังจากที่เขาฟัง

จอหลาดเสร็จอะเขาบอกว่า อี พี เก้า คือจะเล่าเรื่องเชียร์เลอร์ใช่ไหม เออใช่ ใช่แล้วก็แล้วก็มันก็มันก็บอก อ่า โห

แปลว่าแปลว่าเราเราหินถูก อ่า นะครับก็ อี พี หินถูก
เก้าเราก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้นะพี่บอยก็ ฝาก
บ่ายสองโมง ช่วงเวลาประมาณนี้ก่อนบอลเตะ

ก็ใครอยากดูบอลโลกก็ตามดูแล้วกัน เราอาจจะพี่อาจจะไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่

ก็อีกสองวีคมั้งเนาะกว่าจะ
ใช่สิบหกตุลาใช่ไหม
อีกสองวีคเนี่ยก็ อดใจรอกันไป
อีก สองวีคก็น่าจะพรีเมียร์หรือบอลยุโรปอื่นๆก็จะกลับมาเตะกันครับ

ก็ยังไงก็ติดตามเราได้ก่อน พลางๆไปก่อน
อ่า นะ บิวมา บิวมา นะครับ
อ่าใช่ถ้าใครฟังก่อนอันนี้จะเห็นว่าภาพปกมันเป็นอันเดียวกันหมดเนาะ
เออซึ่งงงว่า ซึ่งงงมากเหลือ เกินทำไมมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิด
อ่ามันก็น่าจะมีการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยที่ที่เรา ก็ไปแก้เรียบร้อยแล้ว อืม
ตอนนี้ก็จะเห็นปก สีสันสวยงามของเราแล้ว นะครับ
ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะ
ของพี่ตกเบาแต่อาจจะมีเสียงหาวแหละ

ก็ จะเป็นจะเป็น น่าจะอยู่กันอีกสักพักหนึ่งในรูปแบบนี้นะครับก็ ใช่
เดี๋ยวยังไงก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพแล้วกัน
หวังว่าไม่นานเราจะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติกัน

ก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพแล้วกัน นะครับ
ครับ โอเคยังไงวันนี้ อี พี นี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อน
ผมแล้วก็พี่บอยจะขอตัวไปดื่มนมนอนแล้ว ครับผมก็ นอนครับ

ไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที